นี่ก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคนในวงการบันเทิงปกติแล้วเนี่ยมีข่าวว่าส่งกำลังใจให้คุณหมอพยาบาลตอนนี้ก็ต้องส่งกำลังใจให้กันเองบ้างนะคะสำหรับครูสลาคุณวุฒิค่ะ
นักแต่งเพลงชื่อดังบอกเลยว่าส่งกำลังใจให้ชุดใหญ่เลยสำหรับพี่โหน่งชัชช่านั่นเองนะคะ
ส่งพลังบวกไปด้วยค่ะพร้อมกับโพสต์ภาพที่คุณครูเนี่ยทานบะหมี่ของร้านพี่โหน่งบะหมี่โหน่งนั่นเองนะคะ
แต่ความสำคัญที่ครูโพสต์เอาไว้ก็คือการชื่นชมพี่โหน่งบอกว่าถือว่าโหน่งเนี่ยเป็นเจ้านายต้นแบบอีกคนในยุคลี้ภัยโควิดกันเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยต้องปิดร้านตามกฎกติกาของบ้านเมืองเพราะว่าร้านพี่โหน่งเองเนี่ยบะหมี่โหน่งมีหลายสาขานะคะคุณผู้ชมแล้วก็หลายที่ด้วย
แต่ว่าไม่ยอมปิดลมหายใจของลูกน้องก็คือพยายามปรับตัวสู้เปลี่ยนร้านเป็นร้านเดลิเวอรี่ค่ะในจังหวัดที่เดลิเวอรี่ได้ก็เดลิเวอรี่ไป
ส่วนจังหวัดไหนที่เดลิเวอรี่ไม่ได้ที่นครนายกเองอย่างร้านพี่โหน่งเองพี่โหน่งมายืนทอดไก่ขายแล้วก็ให้ลูกน้องได้มีงานทำนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆ
ครูสลาบอกว่าบ่ผิดกฎบ่ปลดลูกน้องค่ะหาทางรอดไปด้วยกันและครูสลายังบอกด้วยว่าชื่นชมที่พี่โหน่งเป็นนายจ้างนำพาชีวิตลูกน้องให้อยู่ไหวในยามวิกฤตแบบนี้ค่ะ
ซึ่งตัวพี่โหน่งเองก็น่าจะปลื้มอกปลื้มใจแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมาไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่โหน่งก็นำข้อความของครูสลาเนี่ยมาโพสต์ต่อ
ใครอยากจะให้กำลังใจพี่โหน่งก็อุดหนุนบะหมี่โหน่ง
แล้วก็ทุกธุรกิจของพี่หน่งด้วยละกันนะคะ

ใช่เห็นว่าบะหมี่โหน่งของพี่โหน่งเนี่ยนะอร่อยมากนะคะคุณผู้ชม